ในการที่จะขอตัวอากิรานิชิโนเดินทางจากญี่ปุ่นมาที่ประเทศไทยครับ
กำลังอยู่ในกระบวนการที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอล
กำลังทำเรื่องขอกลับเข้าประเทศไทย
ขณะนี้ยื่นเรื่องส่งไปยังกระทรวงการต่างประเทศ
เพื่อขอนำตัวกลับประเทศไทยในลักษณะแรงงานฝีมือ

ก็คือกระทรวงการต่างประเทศจะส่งเรื่องไปยังสถานทูตของญี่ปุ่น
เพื่อดำเนินการขั้นตอนต่อไปก็คือการให้โค้ชนิชิโนตรวจร่างกาย

นอกจากนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลจะต้องทำประกันให้กับนิชิโน
เป็นเงินจำนวนหนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่รู้ไหม สามสิบจุดเก้า ล้านบาทครับ
คือต้องทำตามระเบียบของการนำรายงานฝีมือเข้าประเทศไทย

เพื่อให้ครอบคลุมกับการ รักษาพยาบาลในกรณีที่
มีการตรวจพบเชื้อโควิดนั่นเองในช่วงที่เดินทางมาที่ประเทศไทยนะครับ
สำหรับกระบวนการนี้เนี่ยจะช้าหรือว่าเร็วเนี่ยขึ้นอยู่กับการดำเนินงานของแต่ละหน่วยงานนั่นเองนะครับ
หลังจากนี้นะครับพอกลับมาถึงไทยเนี่ย
ชิโนก็จะต้องเดินทางเข้าสถานที่กักกันของรัฐเป็นเวลาสิบสี่วัน

และเมื่อสิ้นสุดกระบวนการนิชิโนก็จะสามารถเริ่มงานกับทีมชาติไทยได้
ซึ่งก็คาดกันนะครับว่านิชิโนจะเริ่มงานในการคุมทีมชาติไทยเนี่ยได้ก็ช่วงเดือนสิงหาคมครับ
ส่วนผลกระทบในการเตรียมทีมทางสมาคมมั่นใจนะฮะว่าจะไม่มีปัญหาเพราะว่ายังมีเวลาพอสมควร